คู่รักคู่ล่าสุดที่ได้ฉายาปลายปีแบบนี้นะคะ

ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพพรีเวดดิ้งออกมาให้คนโสดได้อิจฉาตาร้อนเล่น ๆ เลยแหละค่ะ
ก่อนที่จะเข้าพิธีสละโสดที่โบสถ์อาสัมชัญบางรักในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปีหน้า
คู่รักสะเทือนวงการอย่างบี้ทัศภาคและนางร้ายร่างเล็กกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
ก็ขอเรียกน้ำย่อยกระหน่ำความหวานด้วยภาพพรีเวดดิ้งสุดสวีทริมทะเล
วินภูริศเนติมงคลชัยนั่นเองนะ คะ อาค่ะ
ฝีมือก็เรียกได้ว่าไม่ย่อหย่อนไปกว่าใครแน่นอนนะคะ
รวมถึงว่าที่บ่าวสาวก็ไม่พลาดแน่นอนแหละ

ก็อิจฉาตามเธอ นะคะ

เห็นจะเป็นข้อความจากฝ่ายชายค่ะที่มีการโพสต์ว่า
เราสองคนจะยิ้มทุกครั้งที่เรามีความสุข
และจะยิ้มทุกครั้งเมื่อมีความทุกข์อีกเช่นกัน
ก็เรียกได้ว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนั่นเองนะคะ